ได้โพสต์รูปภาพองค์หลวงพ่อโสธรพร้อมระบุข้อความว่า
เพจยังเชิญชวนประชาชนให้มาร่วมชมความงดงามของหลวงพ่อโสธรและบริวาร
หลังบูรณะเสร็จ โดยจะเปิดให้ชมตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน
แต่ภาพองค์หลวงพ่อโสธรที่อยู่ระหว่างการบูรณะ
ได้ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้าง
โดยเฉพาะพระพักตร์ของหลวงพ่อที่มีเกศาสีดำ
ผิดไปจากเดิมที่เป็นสีทอง
ส่วนพระเนตรที่มีลักษณะคล้ายหลับพระเนตร
ต่างไปจากเดิมที่มีการลืมพระเนตรเล็กน้อย
เพจดังอย่างบิ๊กเกรียนก็โพสต์ตั้งคำถามว่า
ถูกตั้งคำถามจากสื่อภูมิภาคและชาวบ้านว่า
หลวงพ่อโสธรเปลี่ยนไป เกิดอะไรขึ้นกับหลวงพ่อโสธรของชาวแปดริ้ว
พร้อมกับใส่แฮชแท็กว่าอย่าเล่นกับความรู้สึก
ล่าสุด เจ้าอาวาสวัดโสธรออกมาชี้แจงแล้วว่า

ขณะนี้ทางวัดได้บูรณะหลวงพ่อโสธร
และพระบริวารรวม สิบเจ็ด องค์
ซึ่งอยู่ในขั้นตอนเกือบจะแล้วเสร็จแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์

ที่กรมศิลปากรเคยบันทึกเก็บไว้
และเป็นหลักฐานทางวิชาการที่ถูกต้องและชัดเจน

ดำเนินการบูรณะซ่อมแซมแล้วเสร็จ
องค์หลวงพ่อก็จะสมบูรณ์สง่างามตามเดิม
ภาพที่ออกสื่อไป ที่เราเห็นเราพบเห็นนะ เออ คือขนาดนี้วัดโสธรกำลังบูรณะองค์พระคือหลวงพ่อโสธรนั้น และพระบริวารทั้งหมดอะสิบเจ็ดองค์ นะอยู่ในขั้นตอน เกือบจะแล้วเสร็จนะใกล้ใกล้จริงๆเลยที่จะเสร็จแล้ว ดังนั้น
บางสิ่งบางอย่างที่ออกไปนั้นยังไม่สมบูรณ์นะเออขอ
ให้ญาติโยมได้ใจเย็นลงสักหน่อย เพราะว่าเราตั้งใจแล้ว
จะให้เสร็จภายในเดือนมีนาคมนี้ และเราก็จะได้มี
พิธีในการสมโภชองค์พระหลวงพ่อโสธรนั้นในวันที่สองเมษายน
นะก็อีกไม่นานแล้วนะใกล้จะเสร็จแล้วเออภาพที่เราเห็นนั้น
หรือแพร่ภาพออกไปนั้น อยู่ในขณะที่ยังไม่แล้วเสร็จนะขอให้
ญาติโยมได้เข้าใจตามนี้ด้วยว่า เออเรายังบูรณะอยู่นะถ้าเสร็จแล้ว
เราก็จะประกาศเป็นอย่างทางการให้ทราบกันโดยทั่วหน้า
เจ้าอาวาสวัดโสธรยังกล่าวด้วยว่า ขณะนี้ทางกรมศิลป์ยังไม่มีการถอดนั่งร้านออก
และยังคลุมผ้าไว้รอบองค์หลวงพ่อโสธรอย่างเดิม
เพื่อบูรณะให้ทันงานสมโภชที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ สอง เมษายนนี้
ทั้งยังฝากเชิญชวนให้ญาติโยมและผู้มีจิตศรัทธามาร่วมงานสมโภชครั้งนี้ด้วย